ว้าว สวยงามมากๆเลยค่ะ ตรุษจีนในปีนี้ ซากุระก็สวยนะคะ
บรรยากาศมังกรยิ่งใหญ่จริงเลยค่ะคุณผู้ชม
รุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศ
ให้ทราบก่อนที่จะออกไปท่องเที่ยวบางท่านก็ยังคงต้องทำงานกันอยู่
ก็ขอให้มีความสุขกันด้วยแต่สำหรับชาวไทยเชื้อสายจีน
ทุกทุกท่านที่จะไปเที่ยวในวันนี้และสุดสัปดาห์ตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยนะคะ
ดูจากโมเดลแล้วก็แผนที่อากาศภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยา
ประเทศไทยทั่วประเทศจะเห็นว่าเมฆปกคลุมน้อยมาก
ฟ้าโปร่งโล่งสบายเคลียร์สกายแบบนี้เที่ยวมีความสุขได้เลยนะคะ
แต่เตือนนิดหน่อยแล้วกันใครจะไปภาคใต้ค่ะ
อาจจะมีกลุ่มฝนเกิดขึ้นบริเวณภาคใต้ซึ่งก็เป็นฝนที่ตกประจำนั่นเองนะคะ
ส่วนเส้นความกดอากาศช่วงนี้อากาศหนาวอาจจะดิดไปเล็กน้อย
แต่ว่ามันยังคงมีอากาศเย็นปกคลุมอยู่อาจจะทำให้รู้สึกเย็นหนาวบ้างในช่วงเช้า
รวมถึงกลางดึกนะคะแต่ว่าเหนืออีสานยังคงอากาศเย็น
อุณหภูมิเฉลี่ยประมาณ สิบหกถึงยี่สิบ องศานะคะ
ส่วนฝนดูให้ชัดเจนว่าวันนี้จะตกพื้นที่ไหนอย่างไรบ้างนะคะ
จะมีเล็กน้อยปานกลางเบาตกโปรยปลายลงมานะคะแถบภาคใต้ตอนล่าง
นับตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไปนั่นเองนะคะก็เป็นการตกในช่วงบ่ายเย็น
ส่วนคลื่นคุณผู้ชมค่ะเรียกได้เลยนะคะว่าคลื่นนี่เบาจริงนะคะ
คลื่นนี่สงบจริงส่วนโมเดลนี้เป็นเรื่องของอุณหภูมินะคะ
อุณหภูมิโดยเฉลี่ยแน่นอนล่ะค่ะตอนบนอย่างเหนืออีสานก็ยังคงเย็นหน่อย
แต่กลางวันก็แดดใช้เล่นเลยนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่สบายนะคะ
ไม่มีผลกระทบต่อคนที่รู้สึกว่ามีความอ่อนไหวต่ออากาศหนาวมากนัก
แดดอุ่นมาก็เพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกายกันด้วยนะคะ
ก็เป็นสภาพอากาศที่ค่อนข้างดีนะคะสำหรับศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้
คุณผู้ชมค่ะนอกจากสภาพอากาศที่เรารายงานให้ทราบแล้ว
ก็อยากจะให้คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศตามจังหวัดต่างกันหน่อยนะคะ
ช่วงนี้เขามีการจัดงานอย่างไรกันบ้างแล้วต้องมีการเตรียมความพร้อมอย่างไร
นี่ค่ะบรรยากาศที่นี่นะคะก็คือที่พื้นที่จังหวัดชนบุรี
อากาศก็ดีนะคะแนะนำว่าพาลูกหลานไปเที่ยวสวนสัตว์เปิดเขาเขียว
ชมความน่ารักของสัตว์นานาชนิด
และอย่าลืมไปแวะทักทายเจ้าตัวนี้ค่ะวัวแดง
วัวแดงเนี่ยถือว่าเป็นสัตว์ที่น่าสนใจแถมยังเป็นปีนักสัตว์ปีฉลูด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นแวะไปท่องเที่ยวกันแต่อย่าลืมนะคะว่ายังคงต้องเข้มข้นในมาตรการโควิด สิบเก้า
สวมใส่หน้ากากอนามัยวัดอุณหภูมิร่างกายลงทะเบียนไทยชนะกันด้วยนะคะ
น้อยใหญ่ก็จะมีความสุขในช่วงนี้เหมือนกันเพราะสภาพอากาศก็เป็นใจ
ส่วนใครถ้ามีเวลามากหน่อยนะคะไปเที่ยวสุราธานีกันค่ะ
เขื่อนเชี่ยวหลานหรือเขื่อนรัชประพาคุณผู้ชมดูสิคะสวยงามจริงจริงนะคะ
เหมือนกุ้ยลินเมืองไทยอย่างที่เขาว่ากันเลยนะคะหลังจากนี้นะคะก็ต้องระมัดระวังกันหน่อยค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ปิดไปในช่วงที่ มีโควิดสิบเก้าระบาดนะคะ
ตอนนี้ค่ะไม่พบผู้ติดเชื้อในพื้นที่นานกว่าหนึ่งเดือนแล้ว
ผู้ประกอบการก็กลับมาประกอบการมาท่องเที่ยวกันใหม่
รวมถึงธรรมชาติที่ผ่านการพักฟื้นมาเต็มที่ก็สวยงาม
ตอนนี้พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวอีกครั้งแล้วนะคะ
ใครอยากจะไปเที่ยวพักผ่อนไปดื่มดำธรรมชาตินี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่แนะนำใช่ไหมคะสุราษฎร์ธานีนะคะคุณผู้ชม
เอาล่ะไปท่องเที่ยวกันก็ขอให้มีความสุขนะคะ
คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนามีความสุขกับทุกวันกับทุกโอกาสนะคะ
วันนี้ดิฉันก็มาเที่ยวค่ะเดี๋ยวจะรอดูการเชิดสิงโตเชิดมังกรกันหน่อยนะคะจะเป็นอย่างไร
ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะเฮ่งนะคะ